ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น

ความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับคนเป็นพ่อเป็นแม่ย่อมอยากเห็นความสำเร็จในชีวิตของลูก
แต่ถ้าลูกก้าวพลาดเดินผิดทางพ่อกับแม่ก็พร้อมที่จะให้อภัย
ถึงแม้ความเสียใจยังติดอยู่ในหัวใจก็ตาม
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันครับ
รายได้เดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นกว่าบาทครับผม
ครอบครัวผมมีด้วยกันห้าคนครับผมมีวิแฟนผมก็ขายส้มตำอยู่หน้าร้านนะครับผม

ชื่อเบียร์ทำงานก็รับจ้างล้างแอร์ติดแอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วก็มีลูกสาวคนเล็กชื่อโบ
แล้วเขาก็มีลูกชื่อปีใหม่ครับผม

ทางบ้านก็ลำบากไม่มีปัญญาจะส่ง
พ่อเขาจะเป็นคนอารมณ์ร้อนหน่อย
แต่กับครอบครัวเขาจะมีความรับผิดชอบเขาจะขยันทำงาน
เรื่องทั้งงานนอกบ้านแล้วงานในบ้านเขาทำทุกอย่าง
ตอนน้องโบอายุประมาณแปดขวบเขาฝึกร้องเพลง
ตั้งแต่นั้นมาก็ร้องเพลงโรงเรียนร้องเพลงประกวด
พอโตขึ้นมาเรื่อยๆมันก็เริ่มร้องเพลงหาฮาน
คุณครูเขาก็พาไปร้องเพลงตามงานต่างๆ งานวัดอะไรทั่วไปค่ะ ก็ไปประกวด
ตอนพาน้องโมไปประกวดร้องเพลง
บางทีไปก็มีแต่ค่ารถอะ เติมน้ำมันไปก็หมด
บางทีถ้าพ่อไม่มีตังค์พ่อก็จะไปยืมคนที่โรงงานมาก่อนค่ะ ขอบคุณครับพี่พัฒน์ครับผม
ถ้าได้รางวัลเดี๋ยวจะเอามาคืน
ถ้าไม่ได้พ่อก็ต้องรอสิ้นเดือนเงินเดือนออกค่ะก็ต้องเอาไปคืนเขา
เวลาพาน้องโบไปประกวดร้องเพลง
แต่ว่าถ้าได้รางวัลมาแล้วเนี่ยได้ตังค์แล้ว
อยากกินอะไรก็หนูไปซื้อเอา
ถ้าวันไหนไม่ได้รางวัลกลับมาก็คือจะลำบากค่ะ
ถ้าวันไหนแม่เหลือน้ำพริกกะปิไว้ในตู้กับข้าวค่ะ
เราก็จะถึงจะได้กินข้าวกัน
ชีวิตครอบครัวช่วงที่ลำบากที่สุดก็ตอนน้องโบมีแฟนและที่เขามีลูกนี่แหละครับผม
ตอนรู้ว่าลูกท้องครั้งแรกนะก็ตกใจค่ะ
พ่อรู้จะทำไงพ่อเขายิ่งอารมณ์ร้อนว่ากลัวพ่อเขาน่ะ
ตีลูกหรือทำอะไรลูกประมาณนี้ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนหวังกับน้องโบมากว่าอยากจะให้เรียนสูง
วันที่บอกพ่อนะคะน้องโบไม่อยู่บ้าน
ถ้าอยู่บ้านแม่ก็ไม่กล้าบอกไม่ให้น้องบูไปอยู่ที่อื่นก่อน
แล้วจะบอกพ่อว่าลูกท้อง
พอบอกพ่อแล้วพ่อเขาไม่พูดอะไรแม่แม่ก็เลยโทรไปบอกน้องโบ
ว่าพ่อไม่ว่าอะไรนะลูกให้กลับบ้าน
ตอนน้องโบมีลูกมีอะไรเนี่ยผมเครียดมากเลยนะ

ตายไปแล้วทางครอบครัวไม่ยิ่งลำบากกว่าเก่าเหรอ

พอลูกหนูคลอดมาพ่อเขาก็เขาก็กลับมาดี
ตอนนี้น้องปีใหม่อายุหนึ่งปีหกเดือนค่ะ
อาการที่น้องเขาเป็นคือเป็นโรคลมชักแล้วก็ตาเหล่ค่ะ
พัฒนาการด้านตาช้า
เวลาเขาจะมองมองไกลหรือมองหาใครเขาต้องเงยหน้าขึ้นมองข้างบนค่ะ
เพราะว่าเขาจะมองในระยะที่เรามองกันไม่เห็นค่ะ
เป็นเพราะว่าตอนน้องเขาคลอดออกมาค่ะ
เขาหยุดหายใจและเหมือนเขามีอาการชักร่วมด้วยค่ะ
สมองเลยขาดออกซิเจนตอนที่น้องเขาหยุดหายใจไปค่ะ
ถ้าเดินไปไหนตาก็จะลอยด้วย
แล้วก็จะชนอะไรอยู่กับพื้นเนี่ยเขาจะมองไม่ค่อยเห็น
เหยียบนู่นเหยียบนี่เตะนู่นเตะนี่ก็ล้มบ่อย
แต่ถ้าไปมุมโต๊ะที่มันจะเป็นเหลี่ยม
พอเอาฟองน้ำเอาโฟมมาทำมุมทำคอกกั้นเขาไว้

แล้วพอน้องเขาเริ่มได้ประมาณหกเดือนค่ะ
ก็เริ่มออกชัดเลยค่ะว่าเป็นทางด้านตา
ก็เลยพาน้องไปหาหมอตอนหนึ่งขวบ
หมอเขาเลยบอกว่าต้องตัดสินใจผ่าตัดค่ะ
เพราะว่าตาน้องเขากลับมาเป็นเหมือนเดิม
โดยใช้วิธีทางธรรมชาติไม่ได้แล้วค่ะ
ถ้าไม่ผ่าตัดน้องก็จะตาบอดค่ะ
ปีที่แล้วผมลงทุนให้แม่เปิดร้านขายส้มตำครับผม
ให้ครอบครัวมีรายได้มีกับข้าวกินครับ
ผมก็เลยไปยืมเงินเพื่อนมาห้าหมื่นครับ
แล้วก็ทยอยส่งให้เพื่อนครับ
มีโควิดมาทางร้านก็ต้องปิดร้าน

ตอนนี้บางวันก็ขายดีบางวันก็เงียบ
คุยกันกับตานะคะว่าจะทำยังไง
เราจะมีเก็บเงินพาหลานไปผ่าตัดตา
หมอก็ทำใบส่งตัวไปโรงพยาบาลจุฬากรุงเทพ
ตอนแรกหมอให้ตั้งแต่เดือนกุมภาถึงเมษาให้ไป
แต่ช่วงนั้นไม่มีตังค์ที่จะพาไป
พอสิ้นเดือนอีกอ้าวค่าบ้านค่าใช้จ่ายค่า
นู้นค่านี้เราก็มาเรื่อยค่าไฟค่าน้ำ
ต้องเอาตังค์เงินเดือนออกตรงนั้น
มาจ่ายตรงนี้ก่อนอยู่อย่างนี้สองเดือน
ก็ไม่ได้ไปจนเลยกำหนด
เหมือนพอมีน้องปีใหม่อย่างนี้ค่ะ
มันก็เหนื่อยนะคะเพราะว่าด้วยอะไรหลายอย่าง
เพราะว่าบ้านเราก็ไม่ค่อยมีเงินนะคะ
แต่ว่าทุกคนในบ้านก็จะรู้สึกแบบ
ต้องสู้นะต้องสู้เพื่อเด็กคนนี้ค่ะ
ทุกคนก็จะพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเด็กคนนี้ค่ะ

หนูก็ยังไม่เคยขอโทษพ่อแบบจริงจังเลยค่ะ

มันจะทำให้ความสัมพันธ์ของหนูกับพ่อดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
ค่าผ่าตัดน้องปีใหม่ประมาณ สามสี่ หมื่นนะครับ
ถ้ามีเงินสักก้อนหนึ่งอย่างอื่นไม่สำคัญ
เอาพาให้หลานผ่าตัดตาก่อนอันดับแรกครับผม
ขอต้อนรับครอบครัวพ่อจลัดนะครับจากจังหวัดจันทบุรีครับ

หนูสวัสดีครับลูก
ผมเข้าใจในความรู้สึกของคนเป็นพ่อนะพ่อนะ

ว่าวิกฤตตรงนั้นเนี่ยที่มันเกิดขึ้นมาเพราะว่า
พ่อแม่ทุกคนครับคาดหวังกับลูกแน่
แล้วอยากเห็นอนาคตของลูกที่ดีในตอนที่น้องยังเรียนอยู่อะครับพ่อ

หวังอะไรบ้างกับโบครับพ่อในช่วงนั้น
คาดหวังให้เขาเรียนสูงจะได้มีงานทำ
แล้วก็ประกวดร้องเพลงอันนี้คาดหวังให้เขาอยากจะเป็นนักร้อง
เพราะครอบครัวก็ไม่มีปัญญาไม่มีตังค์ใช่ไหม
ก็เลยคาดหวังว่าลูกเรียนหนังสือไปแล้วก็ร้องเพลงรับจ้างไปร้องเพลงประกวดไปอย่างเงี้ย
มันก็พอมีช่วยตัวเองได้อะไร
แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับครอบครัว พลาดในวัยเรียนนั่นเอง

พ่อรู้สึกยังไงบ้างครับที่แม่เข้ามาปรึกษาว่าลูกท้อง
ก็ตอนแรกที่แม่คุย บอกว่าพ่ออย่าโกรธนะ อย่าว่าลูกนะ แม่พูดอย่างนี้ก่อน
หรือว่าไปทะเลาะอะไรกับใครอะไรอย่างนี้
ว่าเป็นอย่างนั้นไปก่อนครั้งแรกที่คิดในใจ พอบอกว่าท้อง
เอา ช็อกไปพักหนึ่งอะ อึ้งไปพักหนึ่ง

แม่กับพ่ออยู่สองคนเพราะลูกไม่ได้อยู่ที่บ้าน
เพราะแม่ไม่ให้อยู่เพราะกลัวว่าผมจะอารมณ์ร้อนจะกบตีลูก

ชีวิตเรามันเป็นแบบนี้
เขากำหนดมาแล้วก็เลย เสียใจก็เสียใจแหละธรรมดา
แต่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยต้องปล่อยไปทำใจ
โบเห็นบอกว่าหนูกลับเข้ามาแล้วที่หนูพูดในเรื่องราวบอกว่า
ยังไม่เคยขอโทษพ่อเป็นเรื่องเป็นราวเลยเหรอ
วันนี้หนูก็อยากขอโทษพ่อค่ะ
เพราะว่าหนูไม่เคยได้ขอโทษพ่อเลย

หนูโทษกับเรื่องที่หนูเคยทำให้

แล้วก็ชักชักเกร็งอะค่ะแล้วก็ปอดติดเชื้อค่ะ

ตอนแรกหมอเขาจะเลิกปั๊มหัวใจแล้วค่ะ
เขาบอกว่าลองใช้เครื่องอีกแค่สิบห้านาที
ถ้าไม่ฟื้นก็ต้องปล่อยค่ะ
แต่อยู่ดีเขาก็พอหมอต่อเครื่องเสร็จ

ต้องใช้เครื่องหายใจอยู่ตลอดหนึ่งเดือนค่ะ

แล้วตอนนี้อาการน้องเป็นไงบ้างอะลูก
ตอนนี้น้องก็จะเป็นเป็นตาเหล่ค่ะ

ถ้าไม่ผ่าตัดหมอว่าน้องจะเป็นโรคตาขี้เกียจค่ะ
เป็นโรคตาขี้เกียจแล้วก็ทำให้น้องตาบอด

ต้องกินยากันชักทุกวันค่ะ
เรื่องลมชักพอกินกันได้แหละ
แต่ตอนนี้เรื่องตานี่แหละที่ว่ามีปัญหามากเลย

เขาบอกว่าต้องภายเหมือนประมาณสองขวบอะค่ะ

เพราะว่าถ้าเด็กโตกว่านี้แล้วเหมือน
ผลรักษาของมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าตอนเด็กเล็กค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมีต้องหาหมอทุกสามเดือนค่ะ
เพราะว่าจากอาการที่น้องเขาเป็นตอนคลอด
หมอว่าน้องอาจจะพัฒนาการช้าค่ะ

องอะเริ่มพัฒนาการเหมือนเด็กในวัย
ยวกันทั่วไปแล้วค่ะ แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากที่

ตาของเด็กน้อยในขณะที่เรา

คุณผู้ชมก็อยู่ประมาณวันที่สิบสาม
กฎาแต่จริงแล้วน้องเนี่ยน่าจะต้องได้ผ่าตัดประมาณสักเมื่อไหร่

เขาผ่าไม่ได้ต้องส่งมาผ่าตัดที่กรุงเทพค่ะเขาส่ง
ตัวมันจะหมดเขตเดือนเมษาค่ะแต่ว่าหนูไม่มีตังค์พาน้องมาผ่าตัดค่ะ
แล้วอย่างนี้ทำไงลูกทำเรื่องใหม่
ใช่ค่ะทำเรื่องเราต้องไปทำเรื่องใหม่

หนูไม่มีเรื่องค่าเดินทางค่ะ

เพราะเราไม่รู้ว่าน้องจะต้องอยู่โรงพยาบาลกี่วันค่ะ

ถ้าอยู่หลายวันเราก็ต้องหาบ้านเช่า

หนูไม่มีในส่วนนั้นก็เลยเราต้องชะลอกันออกไปก่อน
พ่อก็เลยต้องทำงานหนัก
เก็บเงินอย่างเดียวเลยเพื่อที่จะเอาเงินไปผ่าตัดตาให้น้อง

พอสิ้นเดือนมากะเอาเงินก้อนนี้แหละ

พาน้องไปก่อนพาไปผ่าตัดตาก่อน
พออยู่ไปสิ้นเดือนก็ค่าบ้านก็มา ค่าไฟก็มาค่าน้ำก็มาอะไรอย่างนี้

ก็เลยต้องเอาตรงนั้นเลยครับไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านก่อน
แล้วที่บ้านเราจริงแล้วรายได้ได้มาจากทางไหนบ้างครับพ่อ
ก็ทุกวันนี้ก็ได้ผมทำงานนะครับ
พ่อก็คือทำงานอะไรบ้าง

รายเดือนครับ ครับ เดือนนะ แต่ตอนนี้ผมเห็นมีร้านส้มตำ
เปิดมานานยังแม่ เปิดมา วันนี้ครบรอบหนึ่งปีค่ะ โอ้วันนี้ด้วย วันนี้ด้วยจำได้เลยครบรอบหนึ่งปีนะฮะ แล้วขายเป็นไงบ้าง ก็มัน
ก็มีบางวันก็ขายได้บ้างบางวันก็อยู่ทุนบางวันก็ไม่
ไม่ได้ทุนค่ะเพราะว่าช่วงยิ่งมาเจอช่วงโควิดนี้ค่ะยิ่งเงียบไปเลย

แล้วแม่ขายที่ไหนอะครับแม่
ขายตรงโค้ง

เขายังอยากเป็นอยู่เพราะว่าร้านส้มตำก็ยังเป็นชื่อร้านเขาอยู่
คุยจนถึงอย่างนี้แล้วจะไม่ร้องเพลงให้เราฟังสักนิดเหรอลูก
อยากฟังเสียงจังเลยขอสักนิดสิ
หนุ่ม ทุ่ง กระโจมทอง
ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน
ผมไม่ได้ร้องนานแล้วค่ะ

ร้านส้มตำเนี่ยนะ
จริงแล้วเนี่ยตัวตั้งตัวตีคือเบียร์ถูกไหม?

ทำไฟทำแอร์ครับซ่อมแอร์ล้างแอร์ติดตั้งแอร์

รายได้เป็นพี่เขาให้เป็นวันนะครับ

เอาเก็บไว้ใช้หนี้เขาที่ยืมเข้ามาเปิดร้านส้มตำครับ
เพราะว่าเขาทำเนี่ยนะเขาเห็นว่าพ่อทำงาน
แล้วก็แม่เนี่ยก็ทำ

ผมเลยเห็นว่าถ้าเรามาเปิดร้านส้มตำ

ไปกู้ของเพื่อนครับ

แล้วเงินตรงที่ที่ใช้เนี่ยทำไงอะ

หนูผ่อนให้เขาเดือนละเท่าไหร่ยังไงตกลงกันไว้
ให้เขาทยอยส่งเขาเดือนสี่พันห้าครับ

ตอนนี้ก็หมดหมดพอดีครับ
วันนี้เป้าหมายที่มาในรายการของเราอะครับ
วิกฤตที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของเรานี่ก็คือเรื่องอะไรครับ
ก็เรื่องจะ เอาหาเงินเอา เงินเอาไป ผ่าตัดตาหลานนะครับผม

เพราะเหลือเวลาอีกประมาณสักสี่ห้าเดือน
ต้องใช้เงินสักประมาณเท่าไหร่ครับ

คุณผู้ชมครับหัวใจสี่ดวงที่รวมเป็นหนึ่ง
เพื่อหลานสาวคนนี้จะมาขอโอกาสบนเวทีชีวิตแห่งนี้
เพื่อรักษาดวงตาของหลานสาวสุดที่รัก
เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของพ่อจลัดจากจังหวัดจันทบุรี

เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
ตำส้มตำพร้อมจัดชุดข้าวเหนียวและผักจำนวน

ภายในเวลาสามนาที